เอาล่ะมาต่อกันที่กระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับข่าวคราวของนักร้องหนุ่มมาเซอร์เป้อารักษ์

ขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนกับรถบัส
เป็นเหตุให้เจ้าตัวนั้นบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
นักร้องนักแสดงหนุ่มมาเซอร์เปอารักษ์ฟาดเคราะห์ส่งท้ายปี
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวกับรถบัส
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยบริเวณข้อเท้าและสะโพก

ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ใกล้แยกเอกมัยเหนือ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคามิเลียน
ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังหนุ่มเป้

แต่มีแผลที่บริเวณหน้าแข้งขวา

กช้ำเล็กน้อยที่เท้าซ้ายและสะโพก
แต่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีผลกระทบกับงาน
เพราะช่วงนี้กำลังเวิร์คชอปการแสดงและทำเพลงอยู่
โดยเจ้าตัวฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
ตอนนี้ก็ปลอดภัยและกลับบ้านได้แล้วค่ะ